เป็นข่าวที่สืบเนื่องจากผลของสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้

โดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่ตำบลโบด
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปพบเห็ด

บอกว่าลักษณะคล้ายกับเนรน้อยอุ้มบาทค่ะ
พอก่อนวันหวยออกคือก่อนเมื่อวานนี้
ก็พากันไปตีเลขเด็ดต่าง

ชาวบ้านก็ถูกรางวัลกันเกือบทั้งหมู่บ้านครับ
วันนี้ก็เลยมีการนำผ้าเจ็ดสีไปมัดเอาไว้รอบต้นมะขาม

ชาวบ้านตะบองตำบลโบดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
นำผ้าเจ็ดสีไปมัดบริเวณต้นมะขามขนาดใหญ่

บริเวณบ้านของนายประกอบขุดนอกอายุหกสิบสี่ปีครับ
พร้อมจัดสถานที่ให้ชาวบ้านไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
ตามความเชื่อและเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังก่อนหน้านี้นะครับมีนักเสียงโชคกว่าหนึ่งร้อยคนไปหาเลขเด็ดกันแล้วก็ถูกหวย
งวดของเมื่อวานนี้เกือบทั้งหมู่บ้านทีเดียวนะครับ

โดยเหตุดังกล่าวมีลักษณะคล้ายกับสามเณรนั่งอุ้มบาท
ก่อนคืนวันหวยออกชาวบ้านก็ไปหาร่างทรงไปนั่งทรงที่บริเวณดังกล่าว
ทราบว่าหลวงปู่ลิงสุวรรณโชคนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านตะบอง
มรณภาพไปเมื่อหกสิบปีที่แล้ว
สถิตอยู่ในต้นมะขามแห่งนี้ครับโดยให้โชคลาภกับชาวบ้าน
นายประกอบเจ้าของบ้านบอกนะครับว่า
ก่อนหน้านี้ระหว่างเดินทางออกจากบ้านไปทำนาเห็นสิ่งผิดปกติ
อยู่ที่บริเวณคนต้นมะขามจึงเข้าไปดูใกล้นะครับ
ปรากฏว่าเป็นเห็ดชนิดหนึ่งมีลักษณะคล้ายกับสามเณรกำลังนั่งอุ้มบาทอยู่นะครับ
จึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนบ้านฟัง
เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็พากันไปดูแล้วก็จุดทูปขอโชคขอลาบกัน
ทำให้บรรยากาศคึกคักตลอดทั้งวันทีเดียวโดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับ
นายประกอบก็บอกต่อว่าไม่ได้ห่วงห้ามที่ชาวบ้านไปมุงดูกันเต็มหน้าบ้าน
เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่จะเห็นแล้วแต่จะตีเลขกันนั่นเองครับ